ผู้ชายคนนี้เนี่ยพี่บุ๊คพี่ปุ้ยไม่แน่ใจว่าเขาน้อยใจลูกหรือว่าเมากันแน่นะ
คือเมาอะเมาแน่เพราะเขากินเหล้ามา
จุดไฟเผาห้องตัวเองฮะ
พอคนไปเจอเขากำลังจะผูกคอตายด้วยคุณผู้ชม
ทีนี้พอตำรวจควบคุมตัวได้จะพาไปโรงพักปรากฏ

เหตุการณ์นี้เกิดในห้องพักเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบหกทับสิบเอ็ด ชั้นสองอาคารเจ็ด
ของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอบางพลีที่สมุทรปราการ

พอเข้าไปดูในห้องพวกกระจกบานเกล็ดนี้แตกละเอียดเลย
บนที่นอนครับมีร่องรอยถูกไฟไหม้แบบนี้คุณผู้ชมโอ้ยเละเทะเลย
ไปถามคนที่อยู่ห้องข้างห้องนี้นะเขาชื่อคุณประยูนครับ

แกได้ยินได้กลิ่นไฟไหม้ด้วย ได้ ครับ

ได้ยินเสียงคนตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้ก็เลยลองไปดูครับว่า
ห้องต้นเพลิงเนี่ยเจ้าของห้องชื่อว่าลุงดี
เห็นบอกว่าลุงดีแกอยู่ห้องคนเดียวนานเป็นปีแล้วนะแล้วก็
เก็บของเก่าขายเลี้ยงชีพไปวัน
แต่ลุงดีเนี่ยขี้เมาชอบดื่มเหล้าขาวประจำเลย
วันเกิดเหตุพอได้ยินคนตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้
พี่ประยูนซึ่งอยู่ห้องข้างครับออกมาดู
เจอไฟกำลังลุกไหม้ห้องลุงดีพอดีเลย
เขาก็เลยทุบบานเกล็ดหน้าต่างแล้วก็พังประตูเข้าไปในห้องโอ้โหไฟลุกไหม้ที่นอนอยู่เลยครับส่วนลุงดีทำอะไรอยู่ลุงดีกำลังใช้เชือกจะผูกคอตัวเองครับ คุณประยูนเนี่ยรีบตัดเชือกช่วยชีวิตลุงดีไว้ได้ทันฮะ ส่วนลุงดีเจ้าของ ครับ
เลยฮะ ตอนคุณประยูนไปเจอนี่ยังเมาแอแกพยายามบอกว่าเอ้ยไม่ได้ฆ่าตัวตายแค่อุ่นกับข้าวไว้บนเตาแก๊สแล้วลืม ลืมเฉยๆเผลอนอนหลับไปแล้วสะดุ้งตื่นมาเห็นไฟไหม้บนเตาแก๊สก็เลยเอาผ้าไปคลุมจะดับไฟ แต่ผ้ามันติดไฟแล้วก็กระเด็นมาโดนที่นอนในห้องนอน อ่า
ก็เลยไฟลุกไหม้แบบที่เห็นเลยครับ
ชาวบ้านได้ยินแบบนั้นไม่เชื่อลุงดีสิ
ลุงดีน่าจะเมาหรือไม่ก็โกหกนะ
เพราะว่าลุงดีเนี่ยเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้ลุงดีโทรหาลูกสาวก่อนลองคุยดูปรากฏ
เหมือนว่าลุงดีกับลูกสาวคุยไม่เข้าใจหรือยังไรไม่ทราบคุณผู้ชม
ลุงดีพูดเหมือนประชดขึ้นมาว่า
งั้นพาลุงไปขังคุกเลยละกัน
ขังสักหกสิบปีไปเลย ฟังลุงดีหน่อย
แล้วแต่ให้เจ้าหน้าที่เอาไปขังไว้หกสิบปี
เฮ้ย ไม่ถึงบ้านหกสิบปี อ้าว

จะได้เป็นร้อยยี่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอายุอะ
หกสิบครับ คือพ่อก็ตกใจไง คือ ไฟไฟไฟมันติด
ไอ้ตรงหัวแก๊สพ่อเลยเอาผ้าปิดมันลูก
โอ้โหลุงแกอายุ หกสิบ จะให้ขังอีกหกสิบปีนั่นก็ร้อยยี่สิบ แล้วนะลุงดีนะครับเออ เป็นร้อยยี่สิบ

เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามนำตัวลุงดีไปโรงพัก
แต่คุณผู้ชมลุงดียื่นข้อเสนอกับเจ้าหน้าที่ครับ

ถ้าให้เงินลุงสักสิบบาทไปโก๊งเหล้าขาวเนี่ยถึงจะยอมไปโรงพัก
โอ้โห เออบอกแบบนี้เลยพี่ปุ้ยพี่บุ๊ค

เจ้าหน้าที่บอกได้เลยลุงดีเดี๋ยวให้สิบบาทแต่ไปถึงโรงพักก่อนนะ

ลุงดีก็เลยยอมขึ้นรถไปโรงพักครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวตำรวจบอกจะประสานญาติมา
รับตัวลุงดีไปดูแลต่อไปนะครับ